เมื่อกี้นะเป็นเรื่องของไฟที่เราเตือนกัน

รถคันหนึ่งไม่รู้ยังไงอีท่าไหน
ชนแบบระเนระนาดไปชนเสาไฟอีกต่างหากประเด็นมีเด็กน้อยสี่ขวบนั่งเล่นชิงช้าอยู่หน้าร้าน
โดนไหมเนี่ย เดี๋ยวไปดูค่ะ
มันเหินมาเลยอะ ใช้คำว่าเหินเหมือนบินได้

น้องวิ่งไปเลยเนี่ยวิ่งไปเลยค่ะ
คือด้วยความตกใจนะแล้วคือเคราะห์ดีจริงที่รถมันมาเร็วมาแรง
มันชนท้ายรถเก๋งคันที่จอดอยู่เฉย
หลังจากชนปุ๊บรถมันเหินเหมือนมันลอยขึ้นไปได้ในอากาศ
แล้วมันมีกล้องสังเกตไหมว่ามันเหมือนพุ่งไปทางกล้อง

อุ้ยนี่แหละค่ะขับมาด้วยความเร็วจริงนะคะ
เหินข้ามฟุตบาทหลังจากชนท้ายรถเก๋งคันนั้นที่จอดอยู่
ฉลับไปชนกับต้นไม้ใหญ่แล้วพุ่งไปชนซุ้มขายเบอร์เกอร์
เขาบอกตรงนั้นเป็นซุ้มขายน้ำขายเบอร์เกอร์สภาพแบบนี้

และยังมีรถซาเล้งอีกคันนึงที่อยู่หน้าร้านสเต็กตรงนี้
มีเสาป้ายทางหลวงหักอีกสองท่อนคุณ

รถเก๋งคันต้นเหตุพลิกคว่ำแบบนั้นเลย
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุลูกชายของเจ้าของร้านสเต็กที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
น้องสี่ขวบเองนั่งเล่นแกว่งเลย

น้องดันเห็นเหมือนคงจะได้ยินเสียงมาก่อน
และเห็นวินาทีที่รถมันพุ่งไปเหินไป
วิ่งหนีเข้าร้านนางดีดีนะเด็กมีสติ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มครึ่งนะคะสิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมา
หน้าร้านสเต็กนะคะโฟกบนถนนเพชรเกษม

ก่อนเกิดเหตุลูกนั่งเล่นอยู่ตรงเก้าอี้หน้าร้าน

เขาก็บอกว่าพนักงานเนี่ยกับลูกเนี่ย
อีกคนหนึ่งของเขาเนี่ยคือล้างจานกันอยู่ในซุ้ม
เห็นรถเก๋งเนี่ยลอยมาแต่ไกลเลย

เพราะว่าบาดเจ็บที่เข่าโดนเศษไอ้อะไหล่ของรถ

ส่วนคนขับรถคันนี้อยากรู้ไหมเขาเป็นไง
สภาพคิดว่าเขาจะรอดไหม

อันนี้เจ้าของร้านบอกลักษณะคล้ายคนเมา

จากการตรวจสอบความเสียหายเบื้องต้นรถเก๋งคันสีแดง
ของลูกค้าที่จอดอยู่คันแรกเลยที่โดนชนท้ายน่ะ
ก่อนที่ไอ้รถคันต้นเหตุจะเหิน

ยังมีซุ้มร้านขายน้ำรถซาเล้งเสาป้ายทางหลวง

พังค่ะครับตอนนี้คนขับรถเก่ง
มีญาตินะมาแสดงตัวกับตำรวจ

อาการเจ็บหน้าอกตำรวจบอกเดี๋ยว
รอหายดีก่อนละกันนะเดี๋ยวเรียกมาสอบปากคำ
ต้องเจรจาค่าเสียหายกันต่อไป
อ้าวแล้วตอนแรกคือยังไงอะพี่
เอองงเนอะมีจังหวะชนละมุนด้วยเนอะ